มาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐต่อคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องความไม่สบายใจของคนข้ามสะพานลอยค่ะ
ตรงซอยลาดกระบัง ห้าสิบสอง ค่ะเขาบอกว่า
บนสะพานลอยเนี่ยมีชายเร่ร่อนอยู่คนหนึ่งยึดหัวหาดไว้เลยค่ะ
จัดตรงมุมสะพานลอยเนี่ยเหมือนกับเป็นที่พักอาศัยของตัวเอง
แต่เห็นแล้วไม่สบายใจคือถ้าขึ้นไปแล้วเจอแบบนี้
เราคงต้องลงทางเดิม นี่บนสะพานลอยครับ
นี่คือบนสะพานลอยนะคะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาเรื่องนี้มาโพสต์
คุณผู้ชมคะให้แจ้งหน่วยงานในพื้นที่ให้ช่วยเข้าไปดูหน่อย
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขามีมีดสปาต้าด้วยนะคะ
นี่คือซอยลาดกระบังห้าสิบสองอยู่ใกล้โรงพยาบาลราชกระบัง
นั่นหมายความว่าสะพานลอยนี้ก็มีผู้คนใช้กันเยอะเลย นะคะครับ
ผู้ชายคนนี้นะคะผมเผ่ารุงรังแล้ววางข้าวของที่นอน
เครื่องนอนอยู่ตรงมุมสะพานลอยแบบนี้ค่ะ
มีตีจูเอี๊ยะนะคะวางบูชาไว้ด้วย
ชาวบ้านก็ถ่ายรูปนี้มาเขาบอกว่า
เห็นเดินไปเดินมาคือไม่น่าไว้วางใจ
อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนะคะ
ล่าสุดเทศกิจสำนักงานเขตลาดกระบัง
ไปแล้วค่ะที่สะพานลอยแห่งนี้นะคะ
ก็มีการย้ายข้าวของของชายคนนี้ออกไปหมดแล้วค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้เข้าไปเจรจากับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ลื้อข้าวของออกไปแล้วนะคะ
ทางวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
บอกว่ารู้สึกห่วงคนที่เดินไปเดินมา
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ยึดสะพานลอยทำเป็นที่พักส่วนตัว
แล้วคนใช้สะพานก็มีทั้งผู้หญิงทั้งเด็กแล้วก็คนแก่
ซึ่งน่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ยังไงเพราะว่า เราก็ไม่รู้อีกอะ เนี่ยค่ะทางเทศกิจเขาบอกว่าตอนที่เข้าไปตรวจสอบและแจ้งให้ย้ายออกเนี่ย

ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนอะไรนะคะ
ก็คงจะต้องมีการกวดขันมากขึ้น
เพื่อให้ ไม่มีใครมาใช้พื้นที่สาธารณะแบบนี้นะคะ
เพราะคนที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจนะคะ